เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งนะฮะที่จังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้มีคุณตาวิ่งหนีตายออกมาจากบ้านได้คนเดียว
แล้วมาขอให้ดับเพลิงเข้าไปช่วยหน่อย
เพราะยังมีคนติดอยู่ภายในบ้านอีกสามชีวิต
ให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะฮะ
มียหนึ่ง ลูกลูกกับหลาน ลูกสอง ตอนนี้ข้างในมีคนอยู่กี่คน ออกออกมาหรือยัง ป๋าบาดเจ็บตรงไหนไหม เดี๋ยวก่อนจะ สามคนตอนนี้ ยังเลย

อยู่ไหนกัน ห้องหลังเลยครับห้องหลังเลย ข้างหลังเลยนะครับ ห้องหลังสองคนห้องกลางคนหนึ่ง อันนี้บ้านป๋าเลยใช่ไหมบ้านป๋าเลยใช่ไหม เนี่ยฮะ
คุณผู้ชมฮะคือคุณตาท่านนี้วิ่งหนีรอดออกมาจากบ้านหลังนี้
เพราะว่านอนอยู่ชั้นล่างไงคุณนะ

ลูกชายวัยสามสิบสองแล้วก็หลานชายคุณอายุสามขวบเท่านั้นเอง
ติดอยู่ภายในชั้นสองของบ้าน
ซึ่งบ้านคุณเหล็กดัดล้อมรอบบ้านเลยแบบนี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามกว่านะครับที่หมู่บ้านนครทอง
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลเทพารักษ์อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปว่าคุณตารอดออกมาหนึ่งราย
แล้วก็ในนั้นมีคนติดอยู่อีกสามคนนะครับ
ท้ายที่สุดคุณเชื่อไหมฮะว่าสามชีวิตที่ติดอยู่เสียชีวิตทั้งหมด
ถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะฮะ
เพราะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็พยายามที่จะดับเพลิงกันอย่างเต็มที่นะครับ
และผ่านไปเวลาหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้

พบร่างผู้เสียชีวิตนอนทับกันอยู่บริเวณห้องนอนชั้นสองของบ้านเนี่ยแหละฮะ
ในสภาพทุกร่างนะไม่เกรียมเป็นตอตะโกขออภัยเลย

ซึ่งเป็นภรรยาของคุณตาที่หนีรอดออกมาได้นะครับ

ก็คือนายกิติภูมิรัตนสิริวัฒนกูลอายุสามสิบสองปี

เด็กชายยงปันมีนันอายุสามขวบเท่านั้นเองนะครับ
สภาพศพไหม้เกรียมทุกศพเลยนะฮะ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับ
ก็คือนายสุภาชัยรัตนสิริวัฒนกุลอายุหกสิบเอ็ดปี
นำส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมุทรปราการนะครับ

คุณตาสุภาชัยนี่แหละฮะคือเจ้าของบ้าน
คุณตาเศร้าโศกเสียใจอย่างมากนะฮะ
บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันสี่คน
ก็ประกอบด้วยภรรยาลูกชายแล้วก็หลานชายนะครับ

ตอนหลับนั้นก็ได้กลิ่นควันนะลุกขึ้นมาดู
เห็นแสงเพลิงจากทางหลังบ้าน
ตะโกนเรียกคนในบ้านให้ลงมาให้ลงมาแต่

ตัวคุณตาเองก็วิ่งหนีตายออกมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
แล้วพอเห็นดับเพลิงมาก็ขอความช่วยเหลือจากดับเพลิง
ยังมีอีกสามชีวิตติดอยู่ข้างในนะฮะ

เพื่อนบ้านก็เล่าเหตุการณ์ประทึกให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงคุณป้าข้างบ้าน

แต่ฟังไปฟังมาได้ยินคุณป้าพูดว่าอะไรรู้ไหมน้ำ

ทีนี้คุณจิรพันธ์ซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
ตอนนั้นเริ่มเห็นควันไฟพวยพุ่งออกมาแล้ว
ก็เลยเอาทั้งถังน้ำนะคุณนะ
แล้วก็เอาทั้งถังดับเพลิงที่บ้านมีอยู่สองอัน
ขึ้นไปชั้นสองฉีดเลยครับ
ฉีดข้ามเข้าไปคุณเพราะบ้านติดกัน

ฉีดที่ดับเพลิงข้ามเข้าไปที่บ้านของคุณป้า
แล้วก็ในนั้นก็มีลูกชายของคุณป้า
แล้วก็หลานชายตัวน้อยเนี่ย
ร้องไห้ร้องขอความช่วยเหลือตลอดเวลา
ผ่านไปแค่ สามสี่ นาทีคุณ ไฟมันโหม
และเสียงคุณป้ากับเสียงลูกชายป้า
และหลานตัวน้อยวัยสามขวบก็สิ้นเสียงไป

คาดว่าคงเสียชีวิตแล้วนะฮะ

เพราะบ้านนั้นคือเป็นเหล็กดัดทั้งหลังเลยนะครับ
ส่วนดับเพลิงก็เข้ามาช้าเพราะอะไร

เพราะปากซอยมีรถจอดขวางอยู่

ดับเพลิงจะเข้ามาถึงบ้านที่ไฟไหม้นะคุณ
ถนนก็แคบด้วยนะยี่สิบนาที ไม่ทันการครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
น่าจะมาจากเหตุไฟฟ้าลัดวงจรกลางดึกแล้วฮะ